เมื่อถึงช่วงของยางผลัดใบนะครับหยุดกรีดยาง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนราคายางพารายังคงอยู่ในราคาที่ดีนั้น
ชาวสวนยางก็จะมีเงินเก็บใช้ในช่วงนี้ครับ
แต่ในปัจจุบันเมื่อหยุดกรีดยางเงินเก็บน้อยลงราคายางพาราตกต่ำ
ชาวสวนยางบางส่วนต้องหันไปทำอาชีพเสริมหาอาชีพสำรอง
เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัว
ติดตามจากรายงานโดยคุณเนื้อแพรพงษ์สุวรรณครับ
สภาพต้นยางที่กำลังเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล

นั่นหมายความว่าชาวสวนยางต้องหยุดพักการกรีดยาง
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูยางผลัดใบ
ซึ่งหากทำต่อจะได้น้ำยางน้อยและคุณภาพไม่ดี
จึงต้องหยุดกรีดยางประมาณ สาม เดือน
แต่หลังจากที่ราคายางตกทำให้ชาวสวนยางหลายคน

หรือบางรายไม่หยุดกรีดเลย
เพราะรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย
นางเรวดีเจือกโว้น ชาวสวนยางรายย่อยจังหวัดตรัง
เล่าว่าหลังยางราคาตกต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่
เมื่อถึงฤดูการที่ต้นยางพาราผัดใบ

และนำเงินเก็บมาดูแลสวน
เช่นใส่ปุ๋ย ตัดหญ้า
แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้
ปีนี้ต้องหยุดประมาณ ยี่สิบ วันถึง หนึ่ง เดือน

แม้จะรู้ว่าคุณภาพน้ำยางที่ได้จะไม่ดีก็ตาม
จากว่าถ้าเราได้ยี่สิบกิโลมันอาจจะเหลือสิบกิโลหรือสิบห้ากิโลมันมันขาดไปเยอะ มันขาดน้ำหนักไปเยอะ แต่ว่าเราเพื่อความอยู่รอดเราก็ ต้องทำ จากเมื่อก่อนนางเร
ขายน้ำยาง สี่สิบ ลิตร ได้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
ช่วงนี้ สี่สิบ ลิตรเท่ากัน แต่กลับได้เงินเพียง สี่ร้อย บาท
เพราะฉะนั้นช่วงต้นยางผลัดใบในปีนี้ต้องหาอาชีพเสริม
จึงชักชวนชาวสวนยางด้วยกันมาปลูกผัก
เพราะหากหยุดนานจะขาดรายได้และไม่มีเงินสำรอง
ก็คิดจะจะรวมกลุ่มกันทำปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลูกพืชน้ำ
จะรวมกลุ่มจับกลุ่มกันแล้วก็ให้ ของ คสนก็จะมาสอนจะมาสอนฟรี
แล้วก็เราเราจับกลุ่มกันทำถ้าเรา ถ้ามีชาวบ้านสนใจเยอะ
ไม่เพียงแต่นางเรวดี แต่ชาวสวนยางรายย่อยจังหวัดตรังหลายคน
ต้องหาอาชีพเสริมในช่วงยางผลัดใบเช่นเดียวกัน เช่นการปลูกผักสวนครัว
หรือรับจ้างทำอย่างอื่นแทน และแม้จะได้รับเงินจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ก็ไม่พอค่าใช้จ่าย การปลูกผักแทนการกรีดยาง แม้ขณะนี้จะเป็นเพียงความคิด
แต่ก็มีคนสนใจร่วมด้วยประมาณ สิบ คน จึงเป็นความหวังของชาวสวนยาง
ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ความหวังที่มากกว่า คืออยากให้ราคายางดีขึ้นอีกนิด
ก็จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ได้ เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี